ของวงการบันเทิงค่ะเมื่อวานนี้หลายคนทราบข่าวผ่านทางโซเชียลกันเยอะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันมากเลยนะคะกับการจากไปของอดีตนักแสดงชื่อดังในยุค เก้าสิบ ค่ะ
คุณผิงพิมพาพรลีนุตพงศ์นั่นเองค่ะ
จากไปอย่างสงบนะคะเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คือคุณผิงจากไปในวัยแค่สามสิบแปดปีเท่านั้นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
ที่วัดเครือวันวรวิหารภายในงานก็มีญาติและเพื่อนสนิทมาร่วมไว้อาลัย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ภายหลังค่ะคุณแม่และพี่ชายของคุณผิงนะคะเล่าให้ฟังว่าคุณผิงเนี่ย
ป่วยด้วยโรคตับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เริ่มป่วยด้วยโรคไตและโรคหัวใจเมื่อห้าปีที่ผ่านมาค่ะ
ระหว่างนั้นก็มีการรักษาอาการป่วยมาตามอาการโดยตลอดค่ะ
ในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาคุณผิงก็จากไปอย่างสงบ
ด้วยอาการขาดออกซิเจนในสมองค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเข้ารักษาตัวคุณผิงยังสามารถไปทานข้าวกับเพื่อน
แล้วก็ไปกับครอบครัวพูดง่ายคือใช้ชีวิตได้ปกติค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าทางครอบครัวเองก็เตรียมใจกับเหตุการณ์นี้เอาไว้บ้างแล้ว
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะกระทันหันขนาดนี้ค่ะ
เส้นทางในวงการบันเทิงของคุณผิงพิมพาพรกันหน่อยค่ะ
เริ่มเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องสยิวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
เรื่องนี้คุณผิงเองรับบทเป็นเต่าเป็นสาวห้าวธอมบอยเลยค่ะ
ซึ่งเพื่อนนักแสดงในเรื่องก็คือบอลลูนพินสุดานั่นเองค่ะ
ได้โพสต์ไว้อาลัยเพื่อนรักด้วยขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนไปสู่สุขติ
แม้ว่ามันจะเร็วเกินไปก็ตามค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผิงก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องอสุจาก

รวมไปถึงละครเสือสิงกระทิงโสด
และกลรักเกมพยาบาทในบทนางร้ายสุดเซ็กซี่ด้วยค่ะ
รวมไปถึงผลงานมิวสิกวีดีโอเพลงเธอเป็นนางเอกเอ็มวีนะคะ
เพลงพูดไม่ค่อยเก่งของศิลปิน เอ บี โนมอล นั่นเองค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
แท่นดาราเซ็กซี่ตอนนั้นก็ว่าได้นะคะ
ระยะหลังมาค่ะคุณผิงพิมพพรไม่ค่อยได้รับงาน
วงการบันเทิงเพราะว่าเธอเปิดธุรกิจร้านเสื้อผ้า
มีความชื่นชอบแฟชั่นที่ฝังลึกมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณแม่เองก็เป็นสไตลิตด้วย
ก็เลยซึมซับด้านแฟชั่นมาโดยไม่รู้ตัว
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมดิฉันเองก็เป็น

นิตยสารวัยรุ่นทั่วไปสมัยก่อนเนี่ย
ว่าจะเป็นน็อกน็อกไอซ์บัสหรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ